คดีที่เราเรียกกันติดปากว่าคดีแม่ปุ๊กเนี่ยนะคะ
นางสาวนิษฐาวัยยี่สิบเก้าปี
ขอเรียกว่านางเสาปุ๊กแล้วกันถูกเจ้าหน้าที่กองปราบ
ควบคุมตัวตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ควบคุมตัวตามหมายจับของศาลหลายข้อหาเลย
ช่อกงช่อกงประชาชน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
เรื่องของนางสาวปุ๊กเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีต่างเหล่านี้
สงสัยว่าวางยาลูกจนลูกป่วยจนลูกคนนึงที่ไม่ใช่ลูกแท้ที่รับมานะ
อมยิ้มจนเสียชีวิตไปหรือเปล่าตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เรื่องของช่อกงก็คือโพสต์รูปลูกป่วยขอรับบริจาคขายของออนไลน์
คนไปซื้อแล้วไม่ได้ของเนี่ยนะคะเลยโดนไปหลายข้อหา
ตอนนี้นางสาวปุ๊กคนนี้ให้การภาคเศษแค่เรื่องของการขายของ
แล้วไม่ได้ส่งของให้กับลูกค้าแต่เรื่องวางยาลูกเนี่ยเขาปฏิเสธหมดเลย
แต่ก็ต้องขยายผลต้องหาหลักฐานเพิ่มหนึ่งเลยนางสาวปุ๊กคนนี้
บัญชีธนาคารมีกี่บัญชี มีเงินหมุนเวียนกี่บาทกันแน่ครับ
ตั้งแต่เปิดรับบริจาคเพื่อช่วยลูกอะนะ น้องอมยิ้มที่เสียชีวิตไป
เขาก็มีข้อมูลชัดเจนแล้วไม่ใช่ลูกแท้น้องอิ่มบุญลูกชายเนี่ย
ตกลงใช่ลูกแท้ไหมนี่นะคะค่อยไล่เรียงทีละประเด็นค่ะ
เรื่องของการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนางสาวปุ๊กเนี่ยนะคะ
พลตำรวจรีจิรพบภูริเดชผู้บังคับการกองปราบรามบอกว่า
มีห้าบัญชีค่ะมีเงินหมุนเวียนกว่าสิบห้าล้านบาทค่ะคุณผู้ชม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำรวจอายัดบัญชีเอาไว้แล้วนะคะ
ตรวจสอบล่าสุดยอดเงินเหลืออยู่ในบัญชีหลักร้อยบาทเองอะ
จากสิบห้าล้านอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
ว่ายักย้ายถ่ายเทไปบัญชีใครบ้างนี่นะคะถามว่านางสาวปุ๊กติดการพนันไหมอะไรไหม
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีข้อมูลนะคะว่าติดการพนันหรือเปล่าแต่มีประวัติถูกดำเนินคดีช่อโกงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะคะ
คดีเนี่ย ตอนนี้ตรวจสอบเพิ่มว่าเข้าข่ายมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วยไหม
แต่ว่าเบื้องต้นจากการสอบปากคำมีสติสัมปชัญญะดีค่ะ
ส่วนผลการตรวจ ดี เอ็น เอ น้องอิ่มบุญลูกชายที่ตอนนี้ก็ป่วยอยู่แต่ว่าอาการดีขึ้นแล้วแล้วก็อยู่ในการดูแลของทางพมเนี่ยนะคะ ครับ
ผลตรวจออกมาแล้วนะคะ น้องอิ่มบุญเป็นลูกโดยสายเลือดกับนางสาวปุ๊กค่ะ ลูกแท้ๆ
ส่วนผลตรวจสารเคมีที่เจอในร่างกายของน้องอิ่มบุญอยู่ระหว่างการตรวจแยกสารอย่างละเอียด
คาดว่าจะรู้ผลภายในสัปดาห์นี้นะคะ ครับ
พลตำรวจโทษธวัชชัยเมฆประเสริฐผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ปฏิบัติราชการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางบอกว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนส่งขวดยาค่ะเป็นขวดพลาสติกสิบห้าขวด
มีป้ายชื่อยาแล้วก็ยังมียาหลงเหลืออยู่
เรื่องของยาเนี่ยที่ไปเก็บมาได้จากบ้านของนางสาวปุ๊กเนี่ยค่ะ
จะรู้ผลภายในสามวันว่าคือยาอะไร
ครับ แล้วก็จะต้องส่งให้ผู้ชำนาญเฉพาะเฉพาะทางของทางกระทรวงสาธารณสุข

ยานี้คือยาอะไรรักษาอะไรชื่อยาตรงกับฉลากที่ติดหรือเปล่า

ว่าใครเป็นผู้จ่ายยาไปเอายามาจากไหน

ไปเจอกับพ่อและน้องชายรวมถึงแม่

อยู่ที่รัวบ้านบอกว่าเครียดมากแม่เครียดมาก
นางสาวปุ๊กบอกว่ารู้ข่าวที่โรงพยาบาลแถลง
พอจำกัดการเยี่ยมแล้วน้องอิ่มบุญอาการดีขึ้น
ก็ยอมรับว่าน้องอิ่มบุญอาการดีขึ้นจริง
แต่ไม่รู้ว่านางสาวปุ๊กไปทำอะไรหรือเปล่า
เพราะเห็นว่าน้องอิ่มบุญก็กินข้าวของทางโรงพยาบาลตามปกติ
ไม่ได้โอ้โหกินเฉพาะอาหารที่นางสาวปุ๊กเอาไปให้กินเท่านั้น
พ่อของนางสาวปุ๊กบอกแบบนี้นะบอกว่าตอนนี้ก็เครียดมาก
เป็นห่วงความรู้สึกของคนในครอบครัวทั้งหมด
โดยเฉพาะภรรยาก็คือแม่ของนางสาวปุ๊ก
เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคหัวใจ
พอรับรู้เรื่องข่าวต่างเหล่านี้เครียดมาก
ไม่รู้ด้วยว่านางสาวปุ๊กเนี่ยเล่นพนันหรือเปล่า
หรือมีปัญหาอะไรไหมเพราะไม่เคยเห็น
ส่วนเรื่องของค่ารักษาพยาบาลยืนยันว่า
รู้แค่เรื่องของค่ารักษาพยาบาลของน้องอิ่มบุญคนเดียว

ไม่รู้เรื่องของค่ารักษาพยาบาลของน้องอมยิ้ม

ถ้าตำรวจตรวจสอบเส้นทางการเงินของครอบครัวก็ยินดี
เพราะทางครอบครัวไม่รู้เลยว่านางสาวปุ๊ก
มีเงินหมุนเวียนในบัญชีตั้งสิบห้าล้านกว่าบาท
ทางครอบครัวบอกว่าทางครอบครัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินบริจาค

คือทางโรงพยาบาลก็ออกมาแจกแจงเรื่องค่ารักษาพยาบาลแล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้สิทธิ์ตามที่เบิกได้

ซึ่งไม่ถึงสิบห้าล้านกว่าบาทแน่

ส่วนหลักฐานที่ตำรวจยึดในวันที่ไปตรวจค้นบ้านของนางสาวปุ๊กเนี่ยนะคะ
พ่อของนางสาวปุ๊กบอกว่าก็ได้ไปแค่น้ำยาล้างห้องน้ำ
น้ำยารีดผ้าเรียบที่เพิ่งซื้อเข้าบ้านได้แค่สองวัน
ยารักษาของน้องอิ่มบุญและน้องอมยิ้มก่อนหน้านี้ที่ได้มาจากโรงพยาบาล
พ่อของนางสาวปุ๊กบอกว่าไม่เข้าใจ
ทำไมข่าวลงว่ามีสารกัดกร่อนมีสารมีพิษ
ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะวันนี้นะคะ
ตำรวจก็ไปรับตัวพ่อกับแม่ของนางสาวปุ๊กนะคะ
แม่ของนางสาวปุ๊กก็พูดแบบน้ำเสียงสั่นเคลือเลยว่า
คิดถึงน้องอิ่มบุญและคิดถึงนางสาวปุ๊กค่ะ
คิดถึงแม่ปุ๊กไหมคะ คิดถึงอิ่มคิดถึงแม่ปุ๊ก แต่ตอนนี้แม่ก็ยัง
ทำใจไม่ได้ ไม่ได้ เราเลี้ยงได้มากับมือเราเอง กังวลอะไรคะตอนนี้คุณแม่
หลายเรื่อง